บรรทุกเนี่ยหนักเป็นตันใช่ไหมคะ เวลาขับเข้าโค้งเนี่ยว่ายากแล้ว ใช่
นี่นะคะมาแล้วนี่นี่หนีไม่ชะลอเลยอ่ะ
ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่ารถเครนที่อยู่บนรถบรรทุก

เพราะดีนะคะมอเตอร์ไซค์บ้านซ่อมได้
คนเนี่ยเวลามันตายไปแล้วซ่อมไม่ได้นะคะ
หลานชายของป้าเจ้าของบ้านบอกว่า
เคราะห์ดีมากยังเคราะห์ดีอีกเหรอเคราะห์ดีสิ
ดีนะมันไม่มาทับตัวเองกับเพื่อนอีกสองคน

ครับ นี่คุณผู้ชมดูสภาพหลังเกิดเหตุนะคะ

ชินทางเหรอไม่เคยมาหรือยังไง

ชาวบ้านบอกว่า หนึ่ง น่าจะไม่ชินทาง

อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคือมาติดป้ายเตือนหน่อยไหม
หรือว่ามาทำลูกระนาดให้คนขับชะลอความเร็วหน่อยไหม
ครับเออเนอะแต่มันหักศอกเลยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นปักหมุดเตือนกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือโค้งบริเวณทางแยกโรงเรียนตาลเรียงตำบลบัวงามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะอ่าเรา
คุยกับป้าเจ้าของบ้านที่รถเคนทับเนี่ยนะคะ ใช่คุณป้าคณิษฐาอยู่เจริญอายุห้าสิบแปดปีบ้าป้าบอกว่าตอนที่ขายของอยู่ โอ้โหบ้านยุบไปเลย
ได้ยินเสียงเหมือนรถชนกันดังสนั่นเลยนะไม่เหมือนล่ะค่ะป้า
ใช่เลยนะคะป้าก็เลยรีบวิ่งออกมาดูเอ้ามาเห็นรถบรรทุกกับเครนเนี่ย
มันเสียหลักทับบ้านป้าทับรถจักรยานยนต์ของป้าเสียหายค่ะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกเนี่ยเดินออกมามีอาการเจ็บนะคะเจ็บที่หัวเข่า
เจ็บทั้งสองข้างเลยค่ะหัวเข่านะคะสอบถามคนขับรถบอกว่าอ๋อรู้แล้ว
เบรกแตก เบรกแตก อ๋อ ก็คงจริงจะเบรกอยู่แล้วล่ะ
แต่เบรกไม่อยู่ ค่ะป้าคณิตถาบอกว่าเคราะห์ดีนะ
ที่เหตุการณ์นี้ไม่มีคนเจ็บและไม่มีคนตายที่ผ่านมาอย่างที่บอกไป
ตรงนี้มีรถหลุดโค้งบ่อยครั้ง ครับ
หลุดโค้งก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาปักป้ายเตือนอืม
หรือคนขับรถเองต้องตรวจสภาพรถของตัวเองนะ
อย่างเบรกแตกเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยที่ขึ้นอยู่กับเจ้าของรถแล้วแหละ
สภาพรถเนี่ยต้องตรวจสม่ำเสมอนะคะ
ทีนี้คุณนพสิทธิ์อายุยี่สิบสองปีหลานชายของป้าเมื่อสักครู่ที่ยืนชี้ค่ะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยที่ผมนั่งอยู่กับเพื่อนดีนะ
รถไม่มาทับผมมันไปทับบ้านป้า
บ้านป้าเนี่ยซ่อมได้แต่ว่าเจ้าของรถคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะ
บอกว่าได้มีการประสานทางประกันมาเคลียร์
รับผิดชอบเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แล้วนะคะ

ขับรถระวังด้วยโดยเฉพาะช่วงสงกรานเดินทางกันเยอะ